คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของปอค่ะ
เกิดตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมกรณีที่มีภาพ

มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาใช้มีดแทงคนที่อยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีการชักปืนขึ้นมาขู่แต่ว่าโชคดีปืนยิงไม่เข้านะคะ
ตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดก็คือเมื่อวานช่วงบ่ายสองค่ะคุณผู้ชม
คนที่ก่อเหตุแทงกับจะยิงเนี่ยนะคะ
ก็เข้ามอบตัวแล้วแล้วเขาบอกแบบนี้
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะช่วงบ่ายที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี
พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมลผู้กำกับการ

ก็ได้รับการประสานจากผู้ปกครองของนายเก็ตและนายอาร์ต

นักศึกษาปวสสถาบันแห่งหนึ่งแถวดุสิต
ก็ผู้ปกครองพาเข้ามอบตัว

ภาพนี้กลายเป็นคลิปแชร์ในโลกโซเชียลกลายเป็นข่าว
ที่กลุ่มวัยรุ่นมาแทงนายอนุชาเอี่ยมละเอียด
ที่นั่งอยู่เบาะหลังสุดแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือแทงบริเวณท้องบอกว่าทะลุหลังเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งกล้องบนรถสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วก็เห็นว่ามีวัยรุ่นที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์เก้าคน
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เรียกมาสอบปากคำไปแล้วเจ็ดคน
ปรากฏว่าเจ็ดคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วเจ็ดคนนี้ค่ะให้การซัดทอดนายเก็ตกับนายอาร์ต
ว่าสองคนนี้เป็นคนลงมือทำ
พอพาไปมอบตัวนายเก็ตก็สารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือต่อยผู้บาดเจ็บ
เอาติดตัวเอาไว้ตลอดแหละป้องกันตัว
ส่วนนี้คุณผู้ชมของกลางอีกหนึ่งอย่างคืออาวุธมีด
นายอาร์ตยอมรับบอกว่าผมใช้มีดพก
แทงไปที่นายอนุชาผู้บาดเจ็บ

เขาบอกว่าซื้อมาจากร้านที่ขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาทนะคะ
พอก่อเหตุแทงเสร็จปั๊บก็เอามีดไปทิ้งระหว่างทาง
แถวซอยวัดลาดประดุกที่ตำบลบางรักพัฒนา

พอรู้ข่าวว่าถูกออกหมายจับแล้ว
รุ่นพี่ก็พาหนีไปหลบหนีอยู่ที่นครนายก
หลังจากนั้นก็คิดอยู่นานพักหนึ่งว่า
จะมอบตัวดีไหมจนท้ายที่สุดตัดสินใจเข้ามอบตัว
พันธุ์ตำรวจเอกกิติศักดิ์ก็บอกว่าได้แจ้งข้อหาร่วมกัน
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็จะต้องรอให้ทางร้อยเวรสอบปากคำรวมถึงพิจารณาก่อน
ก่อนที่จะตั้งข้อกล่าวหาอื่นนะคะ
ซึ่งหลังจากที่ชุดสืบสวนรับมอบตัวเมื่อวาน
แล้วก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวน
หลังจากนั้นผู้ปกครองก็ได้ยื่นเรื่องขอประกันตัว
เพื่อไปดำเนินการต่อสู้คดีต่อไปนะคะ